กลับมาในช่วงนี้ยังหิวอยู่เลยน้องใบตอง
ของกินยังไม่หมดค่ะเพราะว่าเราอัดแน่นมามากเลยนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูการแปรรูปอาหารถนอมอาหารที่แม้ทำออกมา
แล้วก็ขายดิบขายดีที่สำคัญรสชาติอร่อยด้วย
ใครสนใจอยากทำเองเราก็แนะนำกันได้เช่นเดียวกันนะคะ
สำหรับเมนูปลาดุกร้าสมุนไพรสูตรเงาะป่าซาไก่ที่ปัทลุง
ค่ะไปเลยพัทธลุง
ปลาดุกร้าไม่ใช่ปลาดุกเหนื่อยนะครับแต่เป็นการแปรรูปปลาดุกให้อร่อย
หอมน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น
โดยกลุ่มแปรรูปปลาดุกร้าสมุนไพรง้อป่าซาไก่
ตั้งอยู่ที่บ้านชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุง
นางเพียงเพ็ญคงแสงอายุ ห้าสิบ ปี ประธานกลุ่มเล่าว่า
มีอาชีพเป็นช่างเสริมสวยแต่ว่ามีแนวความคิด
ที่จะสร้างงานให้กับกลุ่มผู้สูงอายุในพื้นที่
จึงได้รวบรวมกลุ่มผู้สูงอายุเมื่อกลางปีที่แล้วกว่า ยี่สิบ คน
แปรรูปปลาดุกร้าสมุนไพรเงาะป่าซาไก่
โดยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีนครินทร์ได้ส่งตัวแทนกลุ่ม
เข้ารับการฝึกอบรมการผลิตปลาดุกร้า
พร้อมทั้งสนับสนุนงบประมาณจัดสร้างโรงตากอาคาร
และจัดซื้อเครื่องซีนถุงต่อยอดการประกอบกิจการนั่นเอง
นางเพียงเพลบอกอีกว่าการแปรรูปปลาดุกร้าสมุนไพรของกลุ่มบ้านชุมพล
จะใช้ปลาดุกบิ๊กอุยโดยรับซื้อปลาจากสมาชิกในหมู่บ้าน
เพื่อให้คนในหมู่บ้านมีรายได้เสริมไปด้วย
ส่วนหนึ่งก็จะรับซื้อจากตลาดทั่วไป
โดยจะเลือกซื้อปลาดุกที่เลี้ยงจากบ่อดินเท่านั้น
เนื่องจากปลาจะมีเนื้อนุ่มรสชาติอร่อย
ในระยะสองวันจะซื้อปลาดุกสดห้าสิบกิโลกรัม
นำมาแปรรูปเป็นปลาดุกร้าได้ประมาณ สิบหก กิโลกรัม
จำหน่ายกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท
สาเหตุที่แปรรูปไม่มากเนื่องจากโรงตากมีจำกัด
ในแต่ละเดือนสามารถขายปลาดุกร้าได้กว่า ห้าหมื่น บาท

ส่วนหนึ่งก็แบ่งปันให้กับสมาชิกซึ่งเป็นผู้สูงอายุ
และนำรายได้เข้ากลุ่มครับ
วิธีการทำก็ไม่ยากไม่ง่ายมีเคล็ดลับบอกได้คร่าวก็คือ
นำปลาดุกไปตัดหัวเอาไส้ออกล้างให้สะอาด
หมักเกลือหนึ่งคืนแล้วล้างออก
หมักเข้ากับเกลือน้ำตาลและสมุนไพร
ก่อนนำไปตากอีกครั้งจึงจะรับประทานได้
ส่วนใหญ่ก็นำไปทอดกินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยร้อน
รับรองว่าอร่อยสุดเลยล่ะครับ
ทำให้ประดุกร้าสมุนไพรง้อป่าสาไก่บ้านชุมพล
เป็นที่ชื่นชอบและต้องการของผู้บริโภค
ทางกลุ่มผลิตไม่ทันทางนี้ผู้บริโภค
นอกจากจะได้รับโปรตีนจากเนื้อปลาแล้ว
ยังได้ประโยชน์จากสมุนไพรอีกด้วย
ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของเงาะป่าซาไก่

ถือว่าเป็นเจ้าเดียวแล้วก็เจ้าแรกของประเทศไทยด้วยนะครับ
นี่แหละค่ะเป็นเมนูปลาดุกราสมุน
ไพรสูตรเงาะป่าซาไก่ที่แหมสร้างมูลค่าได้ดีเลยในชุมชน
แล้วที่สำคัญเก็บไว้ได้นานถนอมอาหาร
ทานกับข้าวสวยร้อนเนี่ยก็อร่อยร้อยจังหู้

ได้ผันพรื้ จ้า เป็นผันพรื้
ธรรมดาเป็นก๋วยเตี๋ยวครกต้มยำสูตรโบราณที่จังหวัดอ่างทองครับ
ต้องเข็นครกไหมคะ โอ้ยงั้นก็ต้องเข็นขึ้นภูเขาแล้วครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องใช่ไหม ทานได้แน่
ครกเต็มเลยเห็นไหมร้านนี้ แต่ว่าไม่ใช่ร้านส้มตำนะจ๊ะ
เห็นแล้วอาจจะตกใจแต่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับ ครบ จริง
เหล่านี้ที่มาวางเอาไว้เนี่ยใส่เครื่องปรุง ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยแม่ค้าเขาจะเอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวแต่สุดท้ายเปลี่ยนใจเอามาใส่เครื่องปรุงแทน
เพราะว่ามองแล้วว่าถ้าหากใส่ก๋วยเตี๋ยวในครกแล้วไปเสิร์ฟกับลูกค้ามันหนักครับ
มันหนัก มันจะร้อนด้วยค่ะ ล้างยากด้วยค่ะ แล้ว มันลำบากครับ ไหนจะต้องเก็บอีกครับ ถูกต้องครับ
ก็เลยเปลี่ยนใจเอามาวางประดับเอาไว้ใส่เครื่องปรุงจะดีกว่า
แล้วเสิร์ฟใส่ชามธรรมดา ไปนี่แหละ แต่โอ้ เป็นการตกแต่งร้านอุ้ยหน้าตาน่าทานอะคุณ
ร้านนี้อยู่ตรงไหนชื่ออะไรบอกกันหน่อยก๋วยเตี๋ยวครกต้มยำโบราณพิกัดอยู่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำ
เจ้าพญาป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับเลยทีเดียว
เจ้าของร้านก็คือนางวราพรสว่างใจอายุ
สองปีบอกว่าขายมาประมาณ๕ปีแล้วการันตีความอร่อย

แล้วก็ชามหนึ่งราคาไม่แพงนะใบตองสิบสองบาทเท่านั้น

ใช่แล้ว ถูกมากใครไปทานเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ต้องสั่งสองชามสา ม เหรอ โอ้
ทานริมน้ำด้วยบรรยากาศดีค่ะ
ใครสนใจก็ไปได้ทุกวันนะครับตั้งแต่เวลาประมาณแปดนาฬิกาจนถึงสิบห้านาฬิกา
อยู่บริเวณใต้สะพานป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
บรรยากาศดีลมพัดลมมาโอ้โห
ลมพัดตึงตึงตึง ลมพัดตึงตึงตึงตึงตึงเลยค่ะ บรรยากาศสบายริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อร่อยด้วยไปทานกันได้นะครับ ใช่ค่ะมีคำเตือนไหมคะร้านนี้?
มีนิดหน่อย ลมมันแรงถูกไหมเวลาจะใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ
โดยเฉพาะพริกป่นควรจะบังเอาไว้ให้ดี
เพราะถ้าพริกมันเข้าหน้าคุณผู้ชมเมื่อไหร่โอ้โห
หลายภาคไม่ได้ทานก๋วยเตี๋ยว เป็นคำเตือนฝากเตือนไปด้วยถ้าเกิดหลายคนที่สนใจจะไปทานร้านนี้หลายๆคนก็ส่งมาว่าคุณชนะไม่ใจเลยไม่พาดิฉันไปตลอนกินด้วยเนี่ย
คอยดูนะว่าคราวหน้าจะพาไปหรือเปล่าโดนต่อว่ามาเยอะมากเลย
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าดิฉันก็จะพาคุณผู้ชมไปหาอะไรทานอร่อย
คุณมีก๋วยเตี๋ยวดิฉันก็มีก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
ไปดูก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณของจังหวัดแพร่กันหน่อย
ที่นี่เนี่ยนะเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเขารสชาติเป็นเอกลักษณ์มาก
และที่สำคัญร้านเขาตกแต่งแบบสไตล์ล้านนาคุณ
ไม่ใช่มีนาเป็นล้านล้านนี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ล้าน ไม่ใช่นาเยอะ ตกแต่งสไตล์ล้านนา ภาคเหนือเนี่ยเนี่ยคุณดูบรรยากาศเขาดีดีนะคะ
ดูร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ชื่ออาหารชื่อร้านเนี่ย
ก็บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของอาหารได้แล้วนะคะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรที่เจ้าของคิดค้นขึ้นมา
ครองใจลูกค้ามานานกว่า สิบสาม ปีค่ะ
ในหนึ่งถ้วยของก๋วยเตี๋ยวโบราณเนี่ยนะคุณจะมีอะไรบ้างรู้ไหม

เส้นเล็กหมูแดงถั่วฝักยาวถั่วงอกถั่วป่นฝักชีฝรั่ง

น้ำหมูแดงกระเทียมเจียวและมะนาว

เขาวางราดไว้บนด้านบนนะคุณน่าทานมาก
ส่วนรสชาติลูกค้าก็จะบอกว่าโอ้ยอร่อยจนไม่ต้องปรุงเลยแหละค่ะ
ถ้าเกิดใครชอบรับประทานแบบเปรี้ยวหน่อย
เอาบีบเองจ้ะบีบเข้าไปนะคะคุณ
ชอบเผ็ดเอาเติมเติมพริกลงไปแค่นี้เองคุณ

พี่ไก่เจ้าของร้านบอกว่าเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่
วัตถุดิบที่มันสดใหม่ทุกเมนูนะคะ

ข้าวคลุกกะปินี่แหละ
เครื่องเคียงก็ครบแน่นทุกอย่าง
มีทั้งหมูหวานกุ้งแห้งมะม่วงซอยพริกขี้หนูซอยหอมแดงซอยมะนาว
แล้วก็โปะบนข้าวทับด้วยไข่สับ
เสิร์ฟพร้อมน้ำซุปสุดกลมหอมหวานกระดูกหมู

หรือว่าสั่งมาถ้าได้เหมือนกันถ้าคุณจะจ่ายให้ดิฉันนะคะ
ความอร่อยเสริมกับบรรยากาศภายในร้านที่มันตกแต่งแบบล้านนาพื้นเมืองนะ
ก็ทำให้ร้านนี้มีลูกค้าติดอกติดใจแวะเวียนกันมามากมายเลยนะคะ
แต่ละมุมเขาตกแต่งแตกต่างกันออกไปไม่เหมือนใคร
บางคนบอกว่าไปแล้วเฮ้ยทำไมตกแต่งไม่เหมือนกับที่ดูในข่าวของเรา

ใช่ใครที่ชอบบรรยากาศแบบโล่งนะคะ
ก็ต้องนั่งใต้ต้นหูกวางด้านนอก

ส่วนในร้านก็จัดได้อย่างลงตัวเหมือนกันนะ
ทั้งมุมนั่งกับพื้นที่ตกแต่งด้วยรูปภาพเก่าแก่รุ่นปู่ย่า

ช่วยเสริมบรรยากาศของความเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณได้อย่างลงตัวมากคุณ

ร้านก๋วยเตี๋ยวทุ่งกวาวจำชื่อร้านเอาไว้นะจ๊
น่าทานจริง
เห็นไหมคุณฉันรู้สึกว่าแบบอย่างน้อย
ฉันก็มีเมนูอร่อยให้คุณผู้ชมทาน
ไม่เหมือนคุณชนะหรอกค่ะไปคนเดียว
ชวนก็ไม่ชวนกินก็เยอะอ้วนก็อ้วน

เพราะมันคือความจริงคุณต้องเข้าใจนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว

ส่งไลน์มาทักทายพูดคุยบอกว่าคิดถึงกันก็มี

เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนแล้วก็ร่วมจัดรายการกับเราสดตรงนี้
แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณผู้ชมที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ

อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนหมดรายการของเรานะครับ
โอ้โหเดี๋ยวถ่ายทอดสดให้ดูกันนะครับ
ไปดูกันหน่อยทีมรองจากฝูงในขณะนี้การ

จะได้หรือไม่ได้ ไปลุ้นพร้อมกันนะคะ
ช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วเจอกันใหม่

สิบห้านาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกานะคะ